ใช่แล้วค่ะจากเดิมคือแบบแถบแม่เหล็กใช่ไหมคะ
ต่อไปก็เป็นแบบชิปการ์ดก็จะเพิ่มความ ปลอดภัยได้มากขึ้นนะคะปลอดภัย
จะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
วันนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
ว่าแต่ละธนาคารเขามีโปรโมชั่นอะไรออกมาบ้างค่ะ
มาดูกันที่ลูกค้าธนาคารกรุงเทพกันก่อนเลยนะคะ
ก็จะได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรชิปการ์ดแบบใหม่

หากเข้ามาเปลี่ยนบัตรภายในสิ้นปีนี้
ในกรณีที่บัตรไม่ชำรุดเสียหายหรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลค่ะ
ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์เปลี่ยนบัตรให้ฟรี
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
หลังจากนั้นก็จะคิดค่าธรรมเนียมแรกเข้าหนึ่งร้อยบาท
และค่าธรรมเนียมตามประเภทบัตรด้วย
ส่วนลูกค้าที่สมัครบัตรใหม่ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

ลดค่าธรรมเนียมรายปี ห้าสิบ บาท
ทุกประเภทบัตรอันนี้เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
มาดูที่ธนาคารกสิกรไทยกันบ้าง
ฟรีค่าธรรมเนียมไปจนถึงปี สองพัน
กรณีบัตรไม่ชำรุดหรือสูญหาย พร้อมคืนค่าธรรมเนียมกรณีที่บัตรยังไม่หมดอายุด้วย ส่วนธนาคารกรุงไทยค่ะคุณผู้ชมฟรีค่าธรรมเนียมกรณี
ชำรุดแล้วก็อัปเกรดบัตรใหม่แต่ว่าจะคิดค่าธรรมเนียมตามประเภทบัตร
แต่ถ้าเกิดว่าบัตรไม่ชำรุดหรือว่าศูนย์หายก็เสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะส่วนธนาคารกรุงศรีอยุธยา
คิดค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท รวมทั้งค่าธรรมเนียมตามประเภทบัตรด้วย
ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาตินะคะชี้แจงว่าการเปลี่ยนบัตรแบบชิปการ์ด
ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าแบบเดิมซึ่งบัตรแบบชิปการ์ด
รองรับการใช้ชิปการ์ดต่างธนาคารบ้างซึ่งก็จะมีการแจ้งข้อความ